ว่าบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านตื่นหรือยัง
อยากให้ดูข่าวนี้มากเลยนะคะ
มีข้อกังขาเกี่ยวกับตำรวจอีกแล้วค่ะ
จับผู้ชายคนหนึ่งจับผิดตัว
แล้วติดคุกฟรีค่ะคุณผู้ชม
คนที่เอาเรื่องมาร้องขอความเป็นธรรมก็คือแฟนสาว

เพราะไปอยู่ในจุดเกิดเหตุ

อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องก่อนรายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะ
เขาไม่เกี่ยวเลย แกเป็นคนถ่ายรูปป้ายแล้วโดน
เฉยเนี่ยผมยืนอยู่อะ ไม่แกแกจริงๆแกแกแกถ่ายไป ไอ้คนนั้นน่ะตัวดีเลย

โอ้โหนี่ขนาดพยานในที่เกิดเหตุ

ว่าจับผิดตัวคนที่โดนจับไปเป็นนักดนตรีของร้าน
ซึ่งอย่างนี้คุณผู้ชมร้านเนี่ยลักษณะเป็นร้านอาหารนะคะ
มีดนตรีสดนะคะแล้วปรากฏว่าคือวัยรุ่นสองฝั่ง
เขม่นกันแล้วเขาก็มีเรื่องกัน ตีกัน
แล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือเป็นนักดนตรีนั่นแหละถ่ายคลิป
แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นฝั่งหนึ่งก็เห็นว่านักดนตรีถ่ายคลิป
เข้าใจผิดคิดว่ามาถ่ายคลิปยังไงมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายคลิป
ดนตรีคนนั้นก็เลยโดนรุมยำด้วย
พอตำรวจมาถึงเข้าใจผิดคิดว่าไปร่วมกวนตีกับเขาด้วย
ตำรวจก็มากดตัวไว้แบบนี้เลย ใช่
แล้วเอาตัวไปที่โรงพักนะคะนอนคุกนะคะ
แฟนสาวของนักดนตรีท่านนี้บอกว่านี่คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น
เลยตั้งใจออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแฟนนุ่ม
เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องที่มาที่ไปที่ทำให้เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ก็คือฝั่งผู้หญิงแฟนสาวค่ะเป็นคนโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ก่อเหตุทะเลาวิวาส
ไม่ได้มีหมายจับแต่โดนใส่กุญแจมือ
กดลงพื้นโดนไม้กระบองฟาดเสื้อขาดหัวโนต้นคอบวม
ตามตัวมีร่องรอยบาดแผลขีดขวนแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
หรือไม่ โดนเจ้าหน้าที่งัดคอจนหายใจแทบไม่ออก
พยานหลักฐานมีพยานบุคคลชัดเจนแต่เจ้าหน้าที่ไม่รับฟัง
ยังทำเอกสารไม่เสร็จเลยไม่ให้ประกันตัว
คำถามแบบนี้ก็ได้เหรอ

ชื่อว่าคุณนันทพลอายุสามสิบสี่ปีนี่ค่ะ

เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังแบบคือแบบ

ร้านอาหารที่ผมเล่นดนตรีเนี่ยกำลังจะปิดเห็นไหม
นี่เปิดแผลให้ดูด้วยรอยช้ำเพียบเลย
ใช่ค่ะร้านอาหารกำลังจะปิด

เขาก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้
กะว่าจะเอาไว้เป็นหลักฐานให้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้าใจผิด
คิดว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นฝ่ายคู่อริ

วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็เลยเข้ามากรูมา

ตัวเขาเองบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยวิ่งไปหลบหลังร้าน

ก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยนะคะ
เขาถูกจับถูกกระบองทุบ
เตะถูกกระชากเสื้อจนขาด
ตำรวจจับผิดคนตำรวจก็ไม่ฟัง

เขาถูกแจ้งข้อหาด้วยนะคะ

ขัดขืนการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ยังมีอดีตตำรวจยศร้อยตำรวจเอกผู้กอง
เกษียณอายุราชการไปแล้ว
เกษียณอายุราชการไปแล้วมาบอกให้เขาเซ็น

เหมือนมัดมือชกอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเกษียณอายุราชการไปแล้ว
มาบังคับให้เขาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา

ให้มาประกันตัวแล้วก็มีการโพสต์คลิปลงโซเชียล

ที่โรงพยาบาลชายภูมิเพื่อนำมาเป็นหลักฐานต่อไปค่ะ
หลายรอบแล้ว เสร็จปุ๊บเพื่อนผมจะขึ้นรถไปโรงพักด้วย ก็แบบถีบเพื่อนผมลงรถ ครับ ซึ่งซึ่งเราเราก็ไม่ได้ก่อเหตุตั้งแต่แรก ใช่ครับ ก็มาบังคับให้ผมเซ็นที่ในห้องขัง เออ
ถ้าผมไม่เซ็นก็คือผมไม่ให้ออกอะไรอย่างนี้

เซ็นเสร็จปุ๊บก็ไปปริ้นไว้อันนี้

สิ่งนี้มันเป็นข้อหาที่โดนผมผมไม่ควรจะได้
เป็นข้อหาที่ผมไม่ควรจะได้คือ

ที่ต้องให้เซ็นเป็นลายลักษณอักษรรับทราบข้อกล่าวหา
คือตำรวจจะได้ไม่โดนไงคะ
นึกออกไหมคะอย่างนี้หนึ่งห้าเจ็ดได้เลยนะ